เวลามีคอนเสิร์ตหรือว่ามีหมอลำตามงานต่างๆเนี่ย
ส่วนมากที่จะเห็นตามมาจากการแสดง
ขาแดน น่าไปแดนกันอยู่หน้าเวที แล้วยังไงไหมคะ

เขาเอาจริงแบบจัดหนักใส่ไม่ยั้ง

จะเป็นยังไงไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
ยิ้มนะไม่อยากให้จบด้วยรอยแผลแล้วก็น้ำตาแบบนี้
ใช่บางทีมันไปโดนคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วย

ใช่ นานๆที มีงาน ทีอืม งานก็ ล่มกลางคัน เออ